โอเคนะคะ
คุณผู้ชมกลับมาเร็วมากเลยทีเดียวอ้าวยัง

นะคะ แล้วก็ขอต้อนรับผู้ประกาศ สาวสวยของ เรา ค่ะ อืม

วัน สวัสดีพี่อ้นพี่นุ้ยนะคะ

เห็นเห็นก่อนก่อนเราก็อ่านอยู่นี่นะ

รายการตลอดข่าวเช้านี้นะคะวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
แล้วก็ห้าโมงครึ่งถึงหกโมงค่ะก็อ่านข่าวบันเทิงด้วยบันเทิงไทยรัฐ

อันนี้ก็เจอ ใช่ค่ะบ่ายสอง
บ่ายสามถึงสี่โมงค่ะตลอดข่าวสุดสัปดาห์

แล้วงานเยอะขนาดนี้ทำไมถึงตัดสินใจมาทำ

จริงเราต้องบอกว่าเราอยู่ในแบบวงการแบบนี้

ปากลอกมากปากกรังมากอะไรมากใช่ไหม

ทำไมทำไมนักข่าวไม่เตือนอะ

เพราะว่านักข่าวก็ไม่ได้ดูหน้าตัวเองเหมือนกัน
จากนั้นเราก็เลยตัดสินใจว่าลองทำลิปขึ้นมาดีกว่า
เพราะว่าปกติเราก็ชอบแต่งห้องแต่งหน้า

หลายยี่ห้อที่ลองลองกันไป

เราเป็นแบบใช้สารที่เป็นออร์แกนิคล้วนเลย
คุณแม่ท้องทาได้นะคะ
ให้นมบุตรก็ทาได้นะคะ

เพราะฉะนั้นถ้าคนที่แพ้เยอะๆแบบพี่อย่างนี้ ก็ได้เลใช่ อืม

เพราะว่าอันนี้จะมีส่วนผสมของวิตามินอี
ก็คือมันจะเป็นลิปแมทที่มันจะไม่แห้งตึง

ขยับไม่ได้เลย แต่อันเนี้ยมันจะชุ่มชื้น ใช่

จากปากใบตองเองเนี่ย
มันก็ไม่แห้งแบบ ขนาดนั้น มันไม่แห้งแบบ ตึงไง

ถูกต้องลองใช้ดีมากแล้วก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดออกมา

มันเป็นศัพท์แสลงชื่อว่าแบบเจ๋งอะ
เราก็เลยอยากให้รู้ว่าเฮ้ยของเรามันเจ๋งจริง

คือเพราะว่าเราใช้ลิฟต์มาเยอะไงพี่หนุ้ย
เราใช้มาแล้วเรารู้ว่าอะไรที่มันดีแล้วมันไม่ดี

เราก็อยากบอกต่ออยากให้คนได้ใช้ของดี
ที่มันมีคุณภาพในราคาที่มันไม่แพง

ใช่ค่ะ จับต้องได้ซื้อได้ง่าย

เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปตั้งแต่ว่าถ้าเกิดมีงานอีวงอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยบางทีก็จะไปออกบ้าง

สีแน่นมากแล้วก็ติดทนมาก
คือมันแบบกันน้ำด้วยนะ

น้ำสาดหน้าไม่หลุดนะคะ
อุ้ยลอยยังไงนะกระเด็นใส่หน้าคุณค่ะ

ตอนนี้มีทั้งหมดเก้าสี สีเบอร์หกค่ะ เบอร์หกน่าจะเป็นอันนี้ นี่นี่นี่นี่ ค่ะ อันนี้เบอร์หก เก้า ที่ใบตองทาคือสีอะไร ไหนอะ อุ้ยเยอะนะ นี่เบอร์หก สวยอะ
มี เก้า สี เฮ้ยเมื่อกี้ พี่ทาสีอะไร อะ สีเบอร์หกดีกว่า พรุ่งนี้ จะประกวดละลอง test ดู เดี๋ยวปาดให้ เออ ใช่ใช่แต่ว่าจะออกนูดนูดแบบ ส้มกว่า อืม ทาประกวดได้นะคะพี่อ้นค่ะ ได้ค่ะ ได้ รางวัลเลย อ๋อ นี่นี่นี่ เฮ้ยมันก็มีความใกล้เคียงกันนะ เออ สวย อะ สีสีสวย นะคุณผู้ชมดู สิโอ้ สีเขาหลากหลายอะ ทาแล้วขึ้นเวทีประกวดได้เนาะ เออ รางวัลอะไรอะรางวัล อะไรพูดสิและ หรอ ลิปดี เด่น
อันนี้จะมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นไหมแบบมีสี เพิ่มขึ้นหรือมีอะไรอย่าง ค่ะ ตอนนี้
แต่ว่าแบบได้รับการตอบรับดีพอสมควรก็เลยเพิ่มสีขึ้นมาเป็นเก้าสีในอนาคตก็เดี๋ยวจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
เราก็เลยเน้นไปที่สีที่มันออกแบบสุภาพแต่ว่าดูแบบดูมีอะไรนิดนึง แนะนำ อ่าใช่ ใช่อันนี้อันนี้ อันนี้มันจะออกแบบม่วงๆอะค่ะพี่นุ้ยคนขาวนี่คือจะทาสีอะไรก็ได้เนาะ เออมัน ก็จะออกแบบ ดูยังแบบว่ามีความสด สดใสใช่ ไหม ยังดูแต่งหน้าแต่งหน้า หน่อยใช่หนูอย่ารอด บางทีพี่
ใช่แต่ว่าจริงทั้งหมดนะที่ทำมาลองมาลองกับผิวตัวเองแล้วตัวเองไม่ได้เป็นคนที่ขาวไง
เพราะฉะนั้นทุกสีในนี้ทาได้ทุกผิว

ก็ให้เพื่อนที่แบบผิวเข้มมากขาวมากลองหมดแล้วทั้งเก้าสี
คือทาแล้วรอดบางคนบอกว่าทาสีนูตป่วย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
คือดูไม่ป่วยบางคนดูแบบ ดูซีดๆ ใช่ แล้วแบบ
เหมือนไม่ได้ทาปากหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราแต่งหน้าเราต้องเห็นไง
ถ้าพี่ดู อยู่เนี่ย แล้วพี่อยากจะสั่งเลยเนี่ยพี่จะต้องทำยังก็ สวย อะ
สั่งเลยค่ะตอนนี้นะคะ add ไลน์ไลน์ add ก็ได้
ซึ่งตอนนี้ราคา ราคาจริง ๆ นะ สามร้อยยี่สิบ บาท แต่ว่าราคาโปรโมชั่นตอนนี้ที่ขายคือ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท จ้ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าบอกว่าดูรายการโอเคนะคะ
ทำไมอะไรเกิดอะไรขึ้น สองร้อยเก้าสิบ ไปเลย
เศษเออ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ดูจากรายการโอเคนะคะ พี่ใบตอง สั่งเก้าสีเลยค่ะ
ได้ค่ะ ส่ง ฟรี ด้วย ก็สีละ สองร้อยเก้าสิบ ส่งฟรี
ใช่ค่ะเอา ฟรี ใช่ต้องบอกว่าดูรายการโอเคนะคะมานะ ของฟรีด้วยเหรอ

นางใจดีเนาะ เออใจดีเกินไป น่าจะ สั่ง เอาสิวันนี้แบบพิเศษ มาก
ขั้นต่ำสามสี ยุ่งกับเขาน่ะเขาก็โอเคตรงนี้แล้วเอ๊ะได้

เพราะว่าสีสวยจริง

ใช่ใช่ แล้วเนื้อสีแบบ
แน่นแต่มันไม่แห้งมันไม่แบบ

อยากจะเรา อยากจะลอง่ สีอะไรยังไง ใช
ทำเองเป็นพรีเซนเตอร์เองขายเองค่ะ

ส่งมาเลยได้ยินไหม ไม่ได้ต้องส่งของกันก่อนสิคะ

เมื่อกี้นุ้ย นุ้ยดูอยู่เลยสีเนี้ย ค่ะ

ดูเป็นแดงกำมะหยี่ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนช่วงพัก
เดี๋ยวพี่จะสั่ง สั่ง ทันเปล่ามีเวลา สามสิบ วิม่วงๆ แดงๆ

ถ้าบอกว่าดูรายการโอเคนะคะวันนี้พิเศษมาก
เหลือ สองร้อยเก้าสิบ เท่านั้นเองนะจ๊ะ

เอาให้ไปต้องฝากแบรนด์ Wicked นิดนึงจ้ะ ก็ฝากลิปสติกแบรนด์ Wicked นะคะ

แล้วก็อยากให้คุณผู้ชมได้ใช้สิ่งที่ดีในราคาแบบ

ที่สำคัญปลอดภัยไม่แพ้นะคะทดสอบมาแล้ว

ชอบตรงที่ปลอดภัยและไม่แพ้เนี่ยแหละ เนาะ นี่แหละดี มาก

เดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้าคุณผู้ชมเรามาตามหาของอร่อยกันดีกว่าค่ะ
หมาล่า